พื้นที่แนวชายฝั่งอำเภอปากพนังถึงอำเภอหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราช
เป็นพื้นที่หนึ่งนะครับที่ได้รับผลกระทบจากปัญหาคลื่นกัดซ้ออย่างรุนแรง
ในเวลาเพียงกว่า สิบ ปี บางจุดคลื่นกัดเซาะจนไม่สามารถที่จะอยู่ได้นะครับ
พื้นที่ทำกินที่เคยมีอยู่ถึงกว่า หนึ่งพันหกร้อย ไร่ ถูกกัดเซาะจนเหลือเพียง หนึ่งร้อยหกสิบ ไร่

หลายครอบครัวต้องไร้ที่ทำกิน
จนถึงขณะนี้ชาวบ้านยังคงรอคอยการช่วยเหลือที่เป็นรูปธรรม
ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณดารินหอวัฒนกุลครับ

ที่แสดงให้เห็นถึงแปลงที่ดินของในเที่ยวจันนวล

ชาวบ้านหมู่สิบตำบลท่าพญาอำเภอปากพนัง
ก่อนเริ่มได้รับผลกระทบจากคลื่นกัดเซาะชายฝั่ง

จนทำให้ที่ดินค่อยถอยร่นลึกกว่า ห้าร้อย เมตร

ทำให้ต้องไปซื้อที่ดินของเพื่อนบ้าน

แต่ก็ยังไม่สามารถหนีจากปัญหานี้ได้

ต้องย้ายไปสร้างบ้านอยู่ติดริมถนนทางหลวง ก็มาอยู่แล้วแต่ว่าลุงกันจำเป็นมาที่ไปอยู่ไหนนี่ก็มาอยากอายุมาที่ปะเนียนคืออันตรายทุกอย่างทุกด้านใช่ไหม ติดตานุ่นหนึ่งติดตานุ่นสองรถเลยนะมันมันมันคือว่า ลุงเที่ยวพิษทั้งปีเลยคือมาอยู่ที่ปะเนียนนะ ลุงไม่มีที่

ต้องกู้เงินนอกระบบกว่า สองหมื่น บาท

มาทำแนวกั้นป้องกันความเสียหายให้กับบ้าน
แต่สุดท้ายก็ไม่สามารถต้านทานความแรงของคลื่น

แม้บ้านของเขาจะเป็นเพียงบ้านหลังเล็ก
แต่ก็มีคุณค่าทางจิตใจ

หน่วยงานราชการจะนำสิ่งของช่วยเหลือ

แต่ก็ไม่เคยแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างจริงจัง
ก็บางคนก็ว่าเออมาต้ากองแจกผมว่ามาจ่าย
ถ้ามีที่ผมไม่เอาแล้วนี่ของแจกเนี่ย
คืออาลูทิพลูป่าปอง
ห้าปองหนามสิบขวดไอ้นั่น
ทุกปีแหละแต่ว่ามีปัญหากันทุกปีเลย

แนวหินกันคลื่นที่ทางอบจนครศรีธรรมราช
ความยาวทั้งหมด หกร้อยหกสิบ เมตรค่ะ

จากปัญหาคลื่นกัดเซาะแนวชายฝั่ง
แต่ว่าก็ยังไม่สามารถที่จะทำได้ครอบคลุมทั้งหมดของพื้นที่ตำบลท่าพญา
อำเภอปากพนังค่ะ เนื่องจากติดขัดในเรื่องของข้อจำกัดด้านงบประมาณค่ะ
นางยุพินสุขประเสริฐเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่ได้รับผลกระทบเช่นกัน
จนต้องย้ายบ้านออกไปอยู่ที่อื่น
สภาพของบ้านในวันนี้แทบจะไม่เหลือเขาเดิมเมื่อ สิบห้า ปีก่อน
ความแรงของคลื่นค่อยๆกัดเซาะที่ดินต้นไม้และสิ่งปลูกสร้างต่างๆ
ในระยะมากกว่า แปดร้อย เมตร ก่อนจะถึงโรงรถและตัวบ้าน
แม้จะพยายามป้องกันตามกำลังเท่าที่ทำได้ก็ตาม
แต่น้ำทะเลและทรายที่ซึมลอดเข้าไปถึงในตัวบ้าน
จนกัดพื้นและข้าวของเครื่องใช้ เช่นประตูและหน้าต่าง จนต้องปิดตาย
ขณะที่บันไดทางขึ้นหน้าบ้านถูกคลื่นซัดพังหายไปทั้งแถบ
เป็นรั้วนะคะ ก็มีมีมีทิวของต้นไม้อยู่อะค่ะ
เพราะว่าข้างๆก็เป็นบ้านญาติ เป็นบ้านญาติก็เดินไปเดินมากันได้ค่ะ
การจัดสรรงบฉุกเฉินของอบจนครศรีธรรมราช
ที่ช่วยทำแนวกันคลื่นเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับชาวบ้าน
แต่ไม่เพียงพอที่จะไปถึงบ้านของเธอจนรู้สึกกลัวว่า
กว่าจะถึงมรสุมในครั้งหน้าบ้านที่ครอบครัวช่วยกันสร้าง
หวังเป็นที่อยู่ในบั้นปลายของชีวิตจะไม่สามารถต้านทานแรงของคลื่นได้ไหว
บ้านอยู่ไม่ได้เนี่ย งบอะไรมาสัก กี่หมื่นกี่แสนล้านก็ มันไม่มีความหมายอะไรเลย
สำหรับเรานะคะแต่ก็อาจจะมีความหมายสำหรับประชาชนทั่วไป
แต่แต่เราก็เป็นไงคะบ้านเราพังแล้ว
ปัจจุบันพื้นที่ห้าหมู่บ้านชายฝั่งตำบลท่าพญาอำเภอปากพนัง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

ได้อย่างทันท่วงที ดาริน หอวัฒนกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน